ปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายวันนี้วันที่หกนะครับ
หลังจากที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางลงกลางทะเลนะฮะล่าสุดเนี่ยก็มีกระแสข่าวบอกว่า
ไปเจอกำลังพลที่รอดชีวิตเนี่ยน่าจะอยู่บนเกาะเต่าที่สุราธานี
เรื่องนี้ตรวจสอบทันทีครับว่าจริงเท็จอย่างไร
มีกระแสข่าวนะครับว่าไปพบกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยนะฮะ
บนเกาะเต่าเพราะว่าวันนี้เพิ่งไปเจอกระเป๋าเป้ถูกคลื่นซัดมาเกยหาด
แล้วก็คนต่างชาติไปเจอเจอก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็พบว่า
เป็นของพลทหารทวีศักดิ์แซ่เซียวเจอกระเป๋าเป้เจอบัตรเจอเอกสาร
แล้วตัวบุคคลล่ะล่าสุดครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานี
ท่านผู้ว่าวิชวุฒิจินโตบอกว่าตรวจสอบแล้ว
กระแสข่าวที่บอกว่ามีกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยบนเกาะเต่า
ไม่จริงฮะ ไม่เป็นความจริงครับ จนถึง ตอนนี้ยังไม่พบกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยบนเกาะเต่านะครับอ๋อเหรอคะ อืม
ที่เจอล่าสุดก็มีแค่เสื้อชูชีพเลข สามสามสาม ค่ะ อื
แล้วก็เป้ล่าสุดที่เจอแล้วก็เอกสารเหล่านี้ของพลทหารทวีศักดิ์แซ่เซียว
ที่ถูกพบอยู่บนเกาะเต่าเท่านั้น ดังนั้นเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติม
จะรายงานให้ทราบทันทีนะครับทีนี้ในพื้นที่สุราษฎร์ธานีเนี่ยนะครับ
หลักๆ ถ้าเราเจาะไปที่ สองอำเภอ หนึ่ง คืออำเภอไชยา
ปัญหาและอุปสรรคสำคัญคืออะไร คลื่นลมที่แรงมากตั้งแต่เช้าเลยครับ
ดังนั้นการตรวจสอบการค้นหาบุคคลที่รอดชีวิตเนี่ยนะฮะ
ต้องใช้วิธีการตรวจสอบบริเวณริมชายฝั่งแทน ค่ะ
แล้วเอาข้อมูลเพิ่มเติมจากเครือข่ายชาวประมง
ที่เขาก็ให้ความร่วมมือในการช่วยค้นหาด้วยอีกทางหนึ่ง
นั่นคือที่อำเภอไชยา เจาะไปอีกหนึ่งอำเภอคือที่ท่าชนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาสอนชนภาคสอง
จัดเรือยางตรวจการท้องแข็งและกำลังพลประจำเรือมีหกนาย
รวมไปถึงยุทโธปกรณ์ต่างๆที่พร้อมให้การช่วยเหลือได้ทันที
ค้นหาพื้นที่แถวแถวหาดนางลอย ก็ยังไม่พบกำลังพลที่สูญหายนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวคงต้องรอติดตามกันต่อว่า
ภารกิจนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะ ค่ะ